เจอแบบนี้ในบ้านตัวเองเนี่ยหลอนเถอะค่ะ ทำไมอะ?
ผู้ชายคนหนึ่งถ่ายคลิปนะเก้าอี้นั่งทำงาน
หมุนแล้วหมุนแรงมากหมุนเอง หมุนเองเหรอ?
หมุนเองถ่ายคลิปไปแผ่เมตตาไปสัพเพสตาสัพเพสตา

สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ดอม ดอมพี่อนุญาตให้ดอมเขกหัวพี่ปุ้ยทีกำลังจะกลัวเลย
หลอกเราทำไม เขาเรียกโรบอทดูดฝุ่น
เออ ไม่ถ้าเกิดว่าแบบไม่เปิดไฟเนี่ยคือเราไม่เห็นเนี่ย
วิ่งนะจ๊ะเป็นปุ้ยปุ้ยวิ่งนะจริง พี่กำลังจะอ้าปากถามเฮ้ยมันหมุนเร็วด้วยนะ
แล้วหมุนเร็วด้วยแสดงว่าพลังงานที่แบบมองไม่เห็นนี่มันรุนแรงมาก
ว่าในบ้านมีคนเสียชีวิต อืม อะไรล่ะเจอผู้ต้องหาแล้วเออเนี่ยต้องหาไง
ผู้ต้องหา แล้วเจอแล้วด้วยต้องหาจริงหาต้นต่อโอ้โหอะไรนะมันคืออะไรนะดอม
แก่จิต กาย และความสงบทั้ง สิ้นสัพเพ สัต ตา โรบอทดูด ฝุ่น อืม นั่นแหละค่ะตัวการแล้ว คือต้องชื่นชม เจ้าของคลิปนะ
ผมไม่เปิดอะ ไปเปิดอะวิ่งก่อนเลย วิ่งก่อนเลย เออบางคนบอกว่าเออหลอนต้นคลิปมาพีคตอนท้ายบางคนที่บอกว่าเป็นดิฉันเนียนไม่ไปเปิด เอ้ยผมไม่รอถ่ายหรอก ผมอยู่หน้าบ้านแล้ว
วิ่งออกจากบ้านแล้วไปทำป้ายไวนิวประกาศขายบ้านเลย

แต่เดี๋ยวนี้นะมันมีนะคุณผู้ชมโรบอตที่มันฉลาดหน่อย
คือมันจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับมีอะไรเป็นสิ่งกีดขวางหรือเปล่า

มันบอกแม่ว่าไม่ต้องกลัวตัว
ไม่ต้องกลัวตูบอกไหม อ๋อเหรอ สรุปเป็นโรบอทดูด ฝุ่น ไม่บอกไม่บอกเป็นศรัทธา หา เป็น ครับ